เรื่องแฟนสวยแฟนน่ารักต้องยกให้หนุ่มเบิ้ลปทุมราชเขานะคะ
แม่แฟนสวยมากแถมยังเป็นลูกครึ่งสวิสไปอีก
แต้มบุญดีสุด แต่ถึงกระนั้นก็มีเถียงกันบ้างอะนะคะ
ตามประสาคนรักกัน ล่าสุดนี่นั่งเถียงกันเรื่องพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ
เกิดมาดันเพิ่งเคยได้ยินนี่ละห่อแต่แม่เถียงซะน่ารักขนาดเนี้ยนี่เป็นพี่เบิ้ลก็ยอมจ้ะ
พุทโธนาโมสังโฆโอเค